เส้นที่จะไม่ใช้เครื่องตัดแต่ว่าจะใช้

ทำไมเราถึงต้องเอามีถึงสามเส้นด้วยกันล่ะในร้าน

ความพอใจของลูกค้า
เป็นเรื่องทั่วประเทศไทยทุกๆคนค่ะ วันเสาร์เที่ยงตรงอย่างนี้ก็ได้เวลาตามหาเมนูเส้นอนาชาติกับรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง

เราได้ไปตามหาร้านเส้นที่เมืองสุรินถิ่นช้าง
ที่มีตั้งแต่เมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อในตำนาน
ที่ชาวสุรินทร์รู้จักกันดีในชื่อก๋วยเตี๋ยวตูดช้าง
แล้วก็อร่อยกันต่อกับบะหมี่ไข่สู้ชีวิต
ที่เจ้าของร้านต้องฝ่าฟันมานานกว่าสิบปี
ได้สูตรก๋วยเตี๋ยวที่โดนใจชาวสุรินทร์จากร้านสิงโตก๋วยเตี๋ยวหมู
เสิร์ฟในรสชาติต้นตำรับแท้จากร้านชินโชกุ
อาทิตย์นี้ขี่ช้างกลับมากรุงเทพ
เจริญหูเจริญตากับเมนูเส้นอนาชาติที่ย่านเจริญกรุง
โดยเรามาเริ่มกันที่ซอยเจริญกรุง สิบสี่
เพื่อพบกับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาชื่อดังจากร้านแปะเตียง
กับเมนูออริจินัลอย่างบะหมี่เป๊ะแห้ง
บะหมี่เหลืองเส้นใหญ่ต้นตำรับดั้งเดิมของจีน
เทคนิคการทานแบบโบราณ
ไปต่อกันที่ซอยเจริญกรุง ยี่สิบหก กับพาสต้าทำมือสดใหม่ทุกวัน
แล้วนำมาสร้างสรรค์เป็นพาสต้าเดลี่
ปรุงแต่งด้วยวัตถุดิบแบบไทยจากร้านเอตตี้ทเวนตี้
ปิดท้ายการเดินทางกันที่ซอยเจริญกรุง สามสิบหก

ที่คัดสรรเส้นผัดไทยชั้นเลิศจากสามจังหวัด
ให้ชาวเจริญกรุงได้ลิ้มลองกับร้านฮาวาหอยทอดผัดไทย
ว่าแต่เที่ยงอย่างนี้ต้องรองท้องกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ
ถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าตามคุณน็อตไปสืบสาวเรื่องราวกันเลย

พบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย
ถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับผม
วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาเจริญหูเจริญตาแถวย่านเจริญกรุงครับ
ได้เต็มไปด้วยศิลปะวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของผู้คนแถวนี้มายาวนานครับ
แถวนี้แน่นอนครับว่าจะต้องมีร้านเส้นให้เราค้นหาเพราะฉะนั้นตอนนี้ตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ถนนเจริญกรุงเส้นนี้นะคะถือเป็นถนนสายแรกในประเทศไทยที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ทรงโปรดกล้าวให้สร้างขึ้นเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พศ สองพัน
โดยใช้เทคนิคการสร้างแบบตะวันตกและสร้างเสร็จในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดค่ะ
เมื่อถนนสายนี้สร้างเสร็จใหม่คนโบราณก็จะเรียกกันทั่วไปว่าถนนใหม่
ที่แปลว่าถนนตัดใหม่นั่นเองค่ะ
จนกระทั่งในเวลาต่อมานะคะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
จึงโปรดกล้าวให้พระราชทานนามถนนว่าถนนเจริญกรุง
ที่มีความหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมือง
ซึ่งก็เจริญตามชื่อจริงเลยล่ะค่ะ
เพราะในยุคนั้นนะคะถือเป็นถนนที่รวบรวมความเจริญรุ่งเรือง
การแสดงแสงสีซึ่งเป็นสถานที่ที่บุคคลชั้นเจ้าขุนมูลนาย
แขกบ้านแขกเมืองจะมาพบปะกัน
ณสถานที่ต่างที่ตั้งอยู่บริเวณถนนเจริญกรุงสายนี้นั่นแหละค่ะ
และระยะเวลากว่า ร้อยห้าสิบ ปีที่ผ่านมาบนถนนสายประวัติศาสตร์แห่งนี้
ก็ยังคงมีเรื่องราวและกลิ่นอายในอดีต
ที่ถูกนำมาผสมผสานกับความทันสมัยให้ลูกหลานชาวไทยรุ่นหลัง
ซึมซับและเรียนรู้กันต่อไปค่ะ
ได้รู้จักเรื่องราวของถนนสายนี้กันไปแล้ว
ก็ถึงเวลารู้จักกับเมนูเส้นทั้งไทยและต่างประเทศบนถนนสายนี้กันต่อ
ซึ่งเมนูแรกที่คุณน็อตจะพาแฟนรายการไปนั้นนะคะ
เป็นบะหมี่เป๊ะเจ้าเก่าแก่ประจำซอยเจริญกรุง สิบสอง
ร้านนี้จะเด็ดสรติขนาดไหนตามคุณน็อตไปสืบสาวราวเส้นกันเลยค่ะ
เริ่มต้นกันด้วยถนนเจริญกรุงซอย สิบสอง
กับร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาที่เปิดมายาวนานกว่าเจ็ดสิบปีครับ
เมนูขึ้นชื่อของที่นี่อยู่ที่เส้นบะหมี่เป๊ะแล้วก็น้ำซุปของเขา
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าอะไรที่ทำให้ร้านนี้ถึงครองใจคนมายาวนานกว่า
เจ็ดทศวรรษตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

ปีแล้วครับ ผม โทษทีเฮียนี่อายุเท่าไหร่ครับ

แล้วจุดเริ่มต้นของร้านแปะเตียงมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ?
ความร่วมมือกับพี่น้องของพ่อ ทั้งหมดครับผม

แล้วก็มีคนนอกอีกคนหนึ่งเข้ามาร่วมหุ้น

มันเป็นชื่อความหมายของเขาคือ

ก็คือตั้งชื่อนี้มาตั้งแต่แรกเริ่มเลย

เดี๋ยวขอไปดูหน้าเตาแล้วกันว่าเมนูขึ้นชื่อเนี่ย

เห็นความเก่าแก่ของร้านแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า

ย่านนี้เขามีร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาหลายร้านอยู่
แต่นานวันเข้าหลายร้านก็ปิดตัวลง
บางร้านก็ปรับเปลี่ยนไปขายอย่างอื่น

เหลือร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาไม่ถึงสี่ร้าน
และร้านแปะเตียงที่ได้ไปต่อค่ะ
เอาละครับเฮียเม้งครับบุกเข้ามาในครัวนะครับ

ครับผม ไอ้สามอย่างนี้เหมือนทำเหมือนกันนะ
อย่างนี้คือเนื้อปลาทั้งหมดแต่ว่าต่างคุณภาพกัน

คนจีนเขาเรียกแบกาไซตอแล้วก็เจียวโซ

แล้วก็ปลาดาบสามอย่างรวมเป็นลูกชิ้นปลากลม

รักบี้ก็คือปลาสามอย่างเหมือนกันแต่ว่ามีผสมมัน

อันนี้แหละที่แบบว่าเก่าแก่โบร่ำโบราณใช่ไหม
เดี๋ยวนี้หาทานยากนะ ครับผม

มีขนาดใหญ่ที่มีความเก่าแก่
แล้วก็ใช้เวลาการทำนานกว่าเส้นบะหมี่กลมทั่วไปค่ะ

เส้นต้องลวกให้มีความกรอบเล็กน้อย
แต่ถ้าทานบะหมี่เป๊ะแบบน้ำ
ก็ควรลวกเส้นให้มีความนิ่มสักหน่อย
เพื่อจะได้สัมผัสที่นุ่มนวลและคล่องคอนั่นเองค่ะ
แต่เพราะขั้นตอนการทำที่ใช้เวลามากกว่า
และวิวัฒนาการด้านการรับประทานก็เปลี่ยนไป
จึงทำให้ผู้คนเริ่มหันไปนิยมรับประทานเส้นบะหมี่กลมกันมากขึ้น
เพราะเหตุนี้จึงทำให้ปัจจุบันเนี่ย
เราจึงไม่ค่อยได้เห็นเส้นบะหมี่เป๊ะตามร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปอย่าง
เส้นนี้เราทำเองไหมครับ
เส้นนี้เราให้เขาทำให้
คือความร่วมมือกับลูกน้องเก่าเมื่อก่อนเคยมาอยู่กับร้านเรา

ไปเป็นเท่าแก่เอง ก็เลยทำตัวนี้มาให้เรา อ๋อไปเป็นเท่าแก่เองเติบโตโรงงานบะหมี่เอง
แต่เราก็ยังใช้เส้นที่เราเคยขาย ตัวนี้ไอ้ ที่เราเคยขายอยู่ใช่
ความอร่อยของเส้นหมี่เป๊ะนี่เป็นยังไงครับ
คือจะเหนียวเส้นโตกว่าจะเหนียวนุ่มกว่าเหนียวนุ่มกว่า
เดี๋ยวไปดูน้ำซุปแล้วกันน้ำซุปว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ
เดี๋ยวขอเข้าไปข้างในนะเฮียนะ โอเค
ร้านมายาวนานเกือบเจ็ดสิบปีแน่นอนว่าต้องมีเคล็ดลับมัดใจลูกค้าอย่างแน่นอน
เพราะแอบทราบมาว่าน้ำซุปของที่นี่เนี่ยก็เด็ดดวง
ทำให้ลูกค้าหลายคนที่สั่งกลับบ้านต้องขอซื้อน้ำซุปกลับไปเป็นแถว
แต่จะรสเด็ดเข้มข้นอร่อยขนาดไหนช่วงหน้ากลับมาสืบสาวเรื่องราวของน้ำซุปกันต่อค่ะ